บรรยากาศมาให้นะคะ ไปติดตามได้จากคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธเลยนะคะ
รายงานทางโทรศัพท์เข้า มานะ คะ เชิญค่ะ อ่า ใช่ ฮะ
คุณสุภานีอากาศเป็นยังไงบ้างคะที่แม่ฮ่องสอนตอนนี้
ค่ะคุณสุภาษาราคุณสืบสกุลค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าแม่เสรียงแม่ห้องศรหนาวมากค่ะ
ก็อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะ ค่ะ
แต่ในพื้นที่ปกติพื้นที่ราบเนี่ยนะคะก็ไม่มีลม
ก็ยังพอช่วยทำให้ไม่หนาวสะท้านได้นะคะ
ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวันนี้จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยนะคะ
ในช่วงของสายจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศา
และหลังจากเที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยจะขึ้นมา สามสิบ องศา
สูงสุดช่วงประมาณเวลารายการรถปลดทุกข์เลยค่ะ
โมงถึงห้าโมงเย็นประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา
อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ภายในวัน เดียวเลย จริงๆ อืม ใช่ ค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะก็จะอุณหภูมิลดลงไปเรื่อย
หลังจากพระอาทิตย์ตกส่วนตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
ก็ยังคงเห็นท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็มีหมอกบางอยู่นะคะ
ซึ่ง พระอาทิตย์จะขึ้นช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสลมสงบนะคะ
สามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมหรือว่าภารกิจนอกบ้านกันได้
ซึ่งจุดที่ที่ฉันอยู่เนี่ยก็คือเป็นจุดที่อยู่ในเมืองอำเภอแม่เสรียงนะคะ
บริเวณโดยรอบก็ยังคงจะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านมีตลาดอยู่ใกล้ๆนะคะ
แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เดินทางออกไปจากที่นี่ไม่ไกลด้วย
อย่างเช่นถ้ำแก้วโกมลแล้วก็มี แม่น้ำสารวินอยู่ด้านหลังของที่พักนี้เอง อืม
ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองที่น่ามาพักผ่อนนะคะ
แล้วก็ยังคงมีอากาศสบายให้ได้มาดื่มดำในช่วงของหน้าหนาวแบบนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ในช่วงในช่วงเย็นนี้เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่ตำบลเสาหินนะคะ
ซึ่งจะไปมอบสิ่งของให้กับโรงพักเสาหินนะคะ
ซึ่งห่างจากที่แม่เสรียงเก้าสิบกิโลเมตรต้องบุกป่าฝ่าดง
ยังไงติดตามได้ในช่วงต่อไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวคุณเขาบอกที่โรงพักเสาหินที่เราจะไปคือเก้าสิบกิโลเท่านั้นแต่ไปสองวัน

ถูกต้อง วันนี้ก็คาดว่าคงใช้เวลากันครึ่งวันนะคะเพราะว่าเออ
ต้องลุยน้ำต้องบุกป่าด้วยจริง
ดูแลสุขภาพด้วยนะคุณสุภานี
แม่ห้องศรนี่ก็ถือถือว่าเป็นพื้นที่ที่การเดินทางนี้ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วนะคะ

คุณสุภานีถามถึงตอนนี้นิดนึงนะคะ
ชาวบ้านที่อำเภอแม่เสรียงตอนนี้หนาวช่วงเช้ามืดแบบนี้
มีกิจกรรมอะไรกันบ้างไหมคะ?
ตอนนี้ทุกบ้านยังปิดบ้านอยู่เลยค่ะ ยัง ไม่ออกมาเลยค่ะ
จะดูเช้าสดใสของเราอยู่แล้วก็ฟังเสียงหวานๆของคุณสุภานี
ถูกต้องเลยนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตื่นมารับอรุณรับข่าวดีในช่วงยามเช้าค่ะ ครับ
ฝากความห่วงใยไปด้วยคุณสุภานีเพราะว่าทางกรุงเทพเองอาจจะเย็นสบาย
แต่ว่าถ้าทางเหนือทางอีสานนี่เขา อาจ จะหนาวจัด นะฮะ ก็ ฝากให้เขาดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาจจะหนาวไป ค่ะ ค่ะ ใช่

ขอบคุณคุณสุภานีค่ะ สุภานีโคชพันธ์สมโพธนะคะ ไปลงพื้นที่ที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ครับ